ไปดูคนสวยต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชม
มันต้องสวยค่ะเพราะว่าอะไรคะสวยเตรียมไปงานแต่งเพื่อน
เอาอีกแล้ว แต่แต่แต่ช่วงนี้เขาแต่งงานกันแบบปลายปีเยอะแยะมากมาย ร้องท่อนเดียวเหรอกำลังจะมาอย่างนี้เลย เพราะว่า
คุณวุ้นเส้นเนี่ยเพิ่งไปร่วมงานแต่งคุณแป้งออนจิลา
ไปร่วมแสดงความยินดีมากมายตามภาพที่เห็นค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือพี่สาวคนสนิทอย่างพี่วุ้นเส้นนั่นเองค่ะ
ก็ได้มาเล่าโมเมนต์สุดประทับใจในวันนั้นให้เราฟังนะคะว่า
คือจริงแล้วเนี่ยวุ้นกับแป้งเนี่ยเขาสนิทกันมานานนะคะ
รู้จักกันมาโอ้โหยาวนานมาก
อยู่ในทุกช่วงทั้งช่วงสุขเศร้าสมหวังผิดหวัง
ความลับทุกอย่างรู้ดีกันหมดเลยนะคะ
แล้วก็ดีใจมากที่วันหนึ่งแป้งเจอความสุขในชีวิตของตัวเองจริงค่ะ
เมื่อโดนแซวนะคะว่าแบบช่วงนี้เห็นเดินสายงานแต่งนู่นนั่นนี่มากมายค่ะ

ซึ่งทั้งคู่ก็มาจะถูกถามอยู่เสมอนะคะว่าอะระหว่างเมย์กับวุ้นเส้นเนี่ยใครจะแต่งงานก่อนกันค่ะ
สาววุ้นเส้นรีบโบ้ยทันทีนะคะเอาให้คุณเมพิษก่อนเลยนะคะ
ส่วนทริปหวานช่วงปีใหม่ค่ะพี่วุ้นบอกจะควงหนุ่มนิกเนี่ยค่ะไปสวีท
ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอเคลียร์งานก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหงานเยอะมากจริงค่ะ
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากสาวสวยคุณวุ้นเส้นเลยค่ะ
งานแต่งแป้งคือแบบว่าน้ำตาซึมค่ะ
เพราะว่าเป็นแบบเหมือนแป้งเป็นน้องที่เราสนิทมาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว
แล้วก็เห็นแบบเขาตั้งแต่แรกแล้วก็สนิทกันมาก
คือเล่าเรื่องแบบทุกอย่างความลับเรื่องทุกอย่างให้กันฟัง
แบบคือเห็นพัฒนาการของเขามาตลอดในเรื่องในชีวิต

เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบดีใจกับน้องมากจริงค่ะ
งานแต่งงานเราก็ตื้นตันทุกคู่แหละ
แต่ว่าแป้งเนี่ยจะเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเราสนิทกับเขามาก
เหมือนเป็นคนในครอบครัวของเรา
แบบเราเขามีอะไรก็ปรึกษาเราเขาคบใครก็ปรึกษาเราอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอคนนี้แบบทำให้เขามีความสุขเราก็รู้สึกแฮปปี้
พี่เมย์พี่เขาก็แซวนะว่าแบบโอ้โหปีนี้ก็คือเดินสาย

พอกันพอกันแต่งกันทุกอาทิตย์เลยค่ะตอนนี้

เมย์ก็โยนให้เราเราก็โยนให้มันนี่แหละสลับกัน
แต่วุ้นก็คิดว่าเมย์น่าจะไปแหละไม่รู้
ก็อยากอยากให้เขาแต่งได้แล้วแต่งได้แล้ว เพื่อนเขาก็โยนกันไปโยนมา ไม่แต่เหมือนเขาบอกใบ้นะว่าเมย์อาจจะเป็นคิวต่อไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นเชอรี่ดี